ช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองค่ะก็มีเหตุการณ์กรณีนักเรียนนะคะ
ก็ยกพวกใช้มีดใช้ปืนไปรุมทำร้ายกันที่บริเวณเคหะร่มเกล้า
จนเป็นเหตุทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคน
หนึ่งในนั้นต้องบอกว่าโดนลูกหลงค่ะ
เป็นแม่ค้าขายหมูปิ้งถูกลุกหลงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
กล้องวงจรปิดของร้านสะดวกซื้อภายในชุมชนเคหะร่มเกล้า
บันทึกภาพวินาทีที่กลุ่มนักเรียนช่างกล
สถาบันหนึ่งค่ะยกพวกไปเลยนะคะ
มีทั้งมีดมีทั้งปืนไปรุมทำร้ายนักเรียนต่างสถาบัน
จนทำให้อีกฝ่ายก็วิ่งหลบหนีเข้าไปภายในร้านสะดวกซื้อ
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสถานีตำรวจนครบาลร่มเกล้า
ทำให้ประชาชนและพนักงานที่อยู่ในร้านวิ่งหนีตายกันอลละหมานค่ะ
เหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคน
คนแรกเป็นนักเรียนอาชีวะต่างสถาบันถูกยิงเข้าที่ขา
ส่วนอีกคนเป็นแม่ค้าขายหมูปิ้งใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ถูกยิงเข้าที่ท้องอาการสาหัสเลยนะคะ
หลังเกิดเหตุพลตำรวจโทสานิตมหาถาวร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

พร้อมสั่งการให้ตำรวจเร่งติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้โดยเร็วที่สุด
เพราะถือเป็นการกระทำที่อุกอาจไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายค่ะ
ด้านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
ก็ได้พูดถึงเหตุการณ์เด็กอาชีวะ
ก่อเหตุทะเลาวิวาสกันบ่อยครั้ง

ทุกภาคส่วนต้องช่วยกันดูแลตักเตือน
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ขึ้นอีก
ส่วนใครทำผิดก็ต้องดำเนินคดีไปตามกฎหมายนะคะ
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องปฏิบัติด้วยความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยค่ะ